เหนือ ใต้ ออก ตก
จังหวัดบนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตรที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา
วิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตา
อาชีพไม่เหมือนใคร
ตื่นตาเปิดใจแล้วออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา
โอ้โหไทยแลนด์
วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันใบตองรัชตะวันโภชนุกูลค่ะ

วันนี้ใบตองพาคุณผู้ชมมาหลบหลีกจากความวุ่นวายมาหาพื้นที่สีเขียวชิลพักผ่อนกันหน่อย
ย่านการค้าเก๋ที่เขาใส่ใจเรื่องของความสุขและก็สิ่งแวดล้อมนะคะ
กับโครงการที่นี่ที่มีชื่อเก๋ชวนชงนว่าดาดฟ้าค่ะ
ดาดฟ้าเป็นโครงการคอมมูนิตี้มอล
รวบรวมร้านค้ามาไว้ด้วยกันภายใต้แนวคิดการใช้ชีวิตแบบรื่นรมมีความสุขและสุขภาพดี
ภายในพื้นที่ ห้า ไร่จึงเป็นพื้นที่สีเขียวถึง หนึ่ง ใน สี่ ของโครงการเลยค่ะ
ส่วนร้านค้าจะแทรกตัวอยู่ท่ามกลางวงล้อมของธรรมชาติทั้งต้นไม้สายน้ำสายลมและแสงแดด
ไปทำความรู้จักดาดฟ้าแห่งนี้จากคนต้นคิดกันเลยค่ะ
ตอนนี้ใบตองอยู่กับเจ้าของโครงการดาดฟ้าสวยๆเก๋ๆพื้นที่สีเขียวกว้างใหญ่แบบนี้นะคะ

เป็นเหมือนอีกโลกหนึ่งเลยค่ะ

เราก็เลยคิดว่าโอเคเราอยากจะทำให้มันเป็นเหมือนดาดฟ้า
แนวความคิดไอเดียเรื่องแบบการตกแต่งสถาปัตยกรรมต่างอะค่ะพี่นุ้ย
โชคดีมากค่ะที่ได้สถาปนิก
เราก็ให้โจทย์เขาไปว่า
เราอยากจะได้สถานที่ที่ยิ่งเก่ายิ่งสวย

ก็เลยเป็นที่มาของการทำที่นี่ให้เป็นเหมือนสัจจวัสดุ
ปล่อยให้เขาเป็นไปตามธรรมชาติของเขา
ให้เวลาค่ะเป็นตัวตกแต่งความสวยงามของเขาเอง
ที่นี่เนี่ยจะไม่ได้เน้นการฉาบปูน

ใช่อย่างเช่นประกบไม้แบบปุ๊บเนี่ย
ดึงออกไปสภาพแบบไหนก็เป็นแบบนั้น
การที่มันจะมีรูบ้างการที่มันจะมีรอยตะไคร่
อันนี้มันถือว่าเป็นความงามตามธรรมชาติ

มันคือศิลปะใช่ค่ะ
ที่นี่เราจะปล่อยให้ต้นไม้โตด้วยตัวของเขาเองด้วย
ธรรมชาติเป็นตัวตกแต่งให้สถานที่สวยด้วยตัวของเขาเอง

ดาดฟ้ากันก่อนเลยค่ะ
การเป็นเหล็กเหล็กกับสนิมมันเป็นของคู่กันเนอะ

ตรงนี้จะเป็นในส่วนของโยคะคาเฟ่ค่ะ

ต้องบอกว่าพื้นที่ด้านหน้าเนี่ยเป็นโซนโยคะที่เราเดินมาใช่ไหมคะ

แล้วก็มีขายอาหารที่เราคุยกันว่าเป็นอาหารวีแกน
ที่นี่เขาทำแป้งเบอร์เกอร์เองด้วย
ส่วนไส้ในเนี่ยทำจากพวกถั่วเขียว
ถั่วลันเตาแล้วก็พวกข้าวโพดอะไรพวกนี้ค่ะ

ใช่ค่ะ

มันได้ความรู้สึกมันมัน
ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ตอบโจทย์ทางเลือกของคนที่

ที่ใส่ใจความอร่อยและสุขภาพ
ก็คือร้านปันฟาร์มสุข
ที่รวบรวมสินค้าเพื่อสุขภาพ
และปลอดสารพิษจากผู้ผลิตทั่วประเทศ
มาไว้ในร้านเดียวแห่งนี้ค่ะ

ทางโอกาจูเองเขาก็อยากให้ลูกค้ามีอาหารปลอดภัยทาน
แล้วเขาก็เห็นความตั้งใจในการทำโครงการของเรา
ร้านเด็ดร้านดังจากเชียงใหม่อย่างร้านโอกาจูที่มีเมนูสารพัดผักที่ปลูกเองก็มาเปิดร้านในโครงการนี้ค่ะ
แต่ร้านที่อยากแนะนำก็เด็ดไม่แพ้กัน
เพราะเขาคัดสรรเมนูและวัตถุดิบดีๆที่ปลอดสารจากทั่วประเทศมาทำอาหารให้กินกัน
นั่นก็คือร้านนี้ค่ะฟาร์มหมู
ตอนนี้ใบตองอยู่ที่ร้านฟาร์มหมูนะคะกับพี่เชอรี่ค่ะ
สวัสดี ค่ะ พี่เชอรี่เป็นเจ้าของร้านฟาร์มหมูแล้วก็เป็นพี่สาวของพี่นุ้ยอีกทีนึง สวัสดี ค่ะน้องใบตอง

มาของชื่อฟาร์มหมูก็คือเป็นการออกเสียงฟาร์มในภาษาญี่ปุ่น
เราต้องการร้านนี้ให้แบบว่ามีความเรียบง่าย ค่ะ แต่ว่าใส่ใจรายละเอียดเหมือนเหมือนคนประเทศญี่ปุ่น ค่ะ

มาก ส่วนอันนี้คือเมนูหน้าตาเหมือน ข้าวแมวใช่ไหม อันนี้ขายดีมาก
ข้าวแมวร้องหิวเป็นข้าวผัดกับ กากหมูค่ะแล้วก็ปลาทูที่เราคัดสรรมาเหมือนกัน ค่ะ อ๋อ

อันนี้เป็นไก่ย่างแบบไทย รสชาติจัดจ้านมากๆคือการหมักแล้วก็การเลือกไก่
แล้วก็น้ำสลัดที่อร่อยมาก
ส่วนอันนี้หลายคนอาจจะคุ้นตากันดีมันคือโรตีกับแกงเขียวหวานหมู
ส่วนนี้ก็คือสปาเกตตี้ปลาสลิดปลาสลิดตัวใหญ่มาก
มันจะมีความเป็นไทยไทยผสมกับฝรั่งเยอะมาก

หอมตัวไก่ย่างเนี่ยมันนุ่มมากแล้วมันก็หอมเครื่องเทศซอสที่หมักมากเลยค่ะ
ส่วนตัวน้ำจิ้มเนี่ยค่ะพี่เชอรี่มันจะคล้ายน้ำจิ้มแจ่ว
เป็นมายองเนสแล้วก็เป็นน้ำจิ้มแจ่วเอามาผสมกันมันจะได้ออกเออฝรั่งผสมกับไทย
เมนูนี้ตั้งหน้าตั้งตารอมากข้าวผัดแมว

และสุดท้ายนี่คือส้มตำ
ส้มตำน้ำตกหมูปิ้งเหรอคะ ค่ะหมูปิ้งแล้วก็แคบหมู
อืม
แซ่บมากแซ่บเวอร์ไม่น่าเชื่อว่าเป็นส้มตำแบบไม่ใส่ผงชูรสอะค่ะพี่ลี่
ร้านสุดท้ายที่พลาดไม่ได้และอยากแนะนำก็คือ
ร้านที่มีจุดเด่นอยู่ที่เมนูแนะนำนั่นคือปลาจุ่มค่ะ
ร้านนี้คือร้านมิตรปลาจุ่มค่ะ สวัสดีค่ะคุณ นัทสวัสดี ครับ

บายชื่อก่อนได้ไหมคะ ค่ะ คำว่ามิตรนะครับมาจาก ชื่อของคุณตาครับ
คือปกติจะทำปลาจุ่มก็จะไปทำทานที่บ้านคุณตา
มิตรก็คือความหมายก็มิตรภาพอยู่แล้วมันได้คอนเซ็ปต์มา
ก็เลยนำมาเป็นชื่อร้าน ปลาจุ่มคืออะไรคะ
อธิบายง่ายก็คือเป็นเป็นชาบูปลาแล้วกัน ในร้านนะคะมีปลาอะไรบ้าง
ปลากระพงขาวครับปลา คังครับปลาทับทิม เอาอันนี้ปลาทับทิม แล้วเห็นว่าน้ำซุปคือมีหลายแบบมากเลย
อย่างแรกที่เป็น signature เลยนะครับจะเป็นซุปเอ่อเรียกว่าซุปตามิดครับ
คือเป็นซุปเต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวเวลาทานกับเนื้อปลาครับ
มันจะช่วยชูรสชาติของเนื้อปลาให้ดียิ่งขึ้น
ก็จะมีตัวน้ำดำครับซุปไผ่สมุนไพรครับหมาล่าครับ
กำลังแบบ ใช่ครับ อ่ากำลังฮิตเลย ระฆังทานกับน้ำซุปอันไหนอร่อย
จับเวลาก็คือถ้านาฬิกาทรายหมดแปลว่า ปลา สุก ปลาสุกพอดี
น้ำจิ้มมีสามแบบครับตัว signature เลยจะเป็นเอ่อ
เต้าเจี้ยวตามิดครับซีฟู้ดสูตรแม่ยาจิ้มซุกี้สูตรอาเจก

อันนี้คือปลาคัง อุ้ยชิ้นใหญ่มากค่ะ ใช่ครับ
เนี่ยมันจะมีความแบบแน่นแล้วก็เหนียว

ใช่ครับ เดี๋ยวจะลองแบบน้ำซุปหม่าล่าเพราะว่าฮอตฮิตมาก

ดาดฟ้าแล้วมาทานร้านมิตรปลาสุ่มร้านนี้นะคะ
เป็นอีกหนึ่งร้านที่ใส่ใจในเรื่องของสุขภาพโดยแท้จริง
เหมือนกับว่าทำให้คนที่บ้านทานนั่นเองค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณนัทนะคะขอบคุณมาก ค่ะ ขอบคุณมาก

กับการหาความสุขบนพื้นที่สีเขียวแบบนี้
ด้วยการพาตัวเองมาหาอะไรอร่อย
อิ่มท้องแล้วก็ดีต่อสุขภาพ
รวมถึงยังได้แนวคิดในการใช้ชีวิตกลับไปด้วย
สำหรับใครที่ทำงานแล้วกำลังหมดพลังหรือว่าหมดไฟไปนะคะ
ใบตองก็อยากจะแนะนำค่ะให้มาที่นี่คุณอาจจะได้แรงบันดาลใจใหม่ๆ
การกลับไปทำงานก็ได้กับโครงการดาดฟ้าค่ะ
เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
ปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน
โอ้โหไทยแลนด์
ช่วงหน้าห้ามพลาด ปีโป้จะพาไปเที่ยวไปชิม
แบบถึงไหนถึงกันที่จังหวัด
โสธร
โหไทยแลนด์